เมื่อวานเนี่ยหวยออกใช่ไหมเดี๋ยวฉันรอรอลุ้นเปิดหน้าจอไทยรัฐทีวี สามสิบสอง
เราเนี่ยเพราะว่าถ่ายทอดสดใช่ไหมตอนที่บอกว่า
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้า

ตึง ปรากฏมองแล้วก็ได้แต่ร้องเพลงปล่อยมือฉันแล้วจากไปซะเถอะ
ทีนี้แต่ว่าก็มีคนดวงเห็งนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูเศรษฐีป้ายแดงกันหน่อยนะคะ
ที่แรกจะพาไปดูคือที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกงนะคะ
เศรษฐีใหม่ป้ายแดงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
หน้าตาก็จะมีความสุขแบบนี้นะคะ
เป็นคู่สามีภรรยาแล้วก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกงในตลาดดวงนิมิตร
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ก็คือคุณทวีโชค
แล้วก็คุณประจิมอ่อนนุ่มค่ะ
ทั้งคู่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้า

รวมแล้ว ห้า ใบ ห้า หก สามสิบ สามสิบ ล้านบาทค่ะ

ทีนี้นอกจากจะดวงเฮงแล้วคุณดูสิโอ้โห
ร้านเนี่ยขายดิบขายดีถามว่าทำไม
คือถ้าเราเป็นคนในพื้นที่เราก็อยากไปดูนะว่าคนหน้าตา
ที่เป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดงเนี่ยเขาเป็นยังไงเขา

ทีนี้เราไปพูดคุยกับคุณประจิมท่านนี้แหละค่ะ
คุณป้าเนี่ยอยากเป็นย่าจังเลย
คุณป้าบอกว่าเปิดร้านขายข้าวแกงมานานแล้วนะ
ส่วนเลขเด็ดที่ได้เนี่ยเราก็ถามว่าคุณป้าเอามาจากไหนคะ
ฝันหรือเปล่าหรือว่าเลขของแม่พึ่งพุ่มพวง
คุณป้าบอกว่าพอไปดูเลขทะเบียนรถเนี่ยก็คือ
เลขนี้ก็ซื้อมาตลอดแหละค่ะเพราะว่าเป็นเงินที่ได้
แล้วก็เงินที่ได้เราก็ถามว่าจะเอาไปทำอะไร
คุณป้าบอกว่าไปใช้หนี้ถ่ายถอนบ้านออกมาจากธนาคาร
แล้วก็เงินที่เหลือเนี่ยป้าบอกว่ามีลูกสามคนก็จะแบ่งให้ลูกสามคนเท่ากัน
บางส่วนก็จะนำไปทำบุญแล้วเราถามต่อว่าเอ๊ะคุณป้าอาชีพนี้ล่ะขายข้าวแกงจะเลิกไหม
คุณป้าบอกว่าถึงแม้ว่าจะรวยก็ไม่เลิกนะคะยังคงขายต่อ
คุณข้าวแกงกำไรวันหนึ่งเยอะนะเลิกได้ไงอะยิ่งกว่าถูกหวยอีกอะนะครับ
อีกหนึ่งคนดวงเฮงเหมือนกันรายนี้ต้องเรียกว่ารวยเพราะความสงสารครับนะฮะ
นางสาววิลัยพรปานนโปยอายุสี่สิบปีอาชีพรับจ้างเป็นชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
กลายเป็นเศรษฐีนีชั่วข้ามคืนหลังถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบได้ไปหกล้าน
เจ้าตัวบอกว่าปกตินะ เป็นคนชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาเคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวบ้างสามตัวบ้างประปราย
แต่งวดนี้นะมีพ่อค้านำสลากมายื่นให้หนึ่งใบช่วยซื้อหน่อยเถอะ
ใบสุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะกลับแล้วช่วยผมซื้อหน่อยเถอะ

เธอก็เอาสงสารเอาก็ซื้อแล้วกันใบหนึ่ง

พอไปตรวจโอ้โหลมแทบจับเลยฮะ

สงสารคนก็เลยช่วยซื้อมานะแล้วก็จะเอาเงินรางวัลเนี่ยแบ่งไปทำบุญ
หนี้สินให้กับพ่อกับแม่รวมทั้งจะเก็บไปสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวด้วย
ดีใจด้วยอันนี้หกล้านบาทนะครับ ไปต่อกันที่เชียงรายค่ะ
เศรษฐีใหม่รายนี้เป็นพ่อค้าลอตเตอรี่ซะเองเลยนะชื่อว่านายปรีชาเสรีไพรอายุสามสิบสามปี
เขาบอกว่าลอตเตอรี่ที่เขารับมาจากยี่ปั๊วงวดนี้เนี่ยขายไม่หมดแล้ว
คุณรู้ไหมว่าเหลือกี่ใบ สองร้อยใบอะ กี่ใบ โอ้โห
ทำใจเลยบอกว่าโอ้โหงวดนี้ขาดทุนแน่
แต่พอไปตรวจผลสลากินแบ่งรัฐบาลเอ้าถูกรางวัลที่หนึ่งคุณ

ได้ไปสิบสองล้านบาทโอ้โหดีใจมากเลยค่ะ
เขาบอกว่าเงินรางวัลที่ได้มาเนี่ยนะส่วนหนึ่งเอาไปใช้หนี้สิน
อีกส่วนจะเอาไปซื้อบ้านและที่ดินในระแวกตลาดอำเภอพาน
และปัจจุบันคุณผู้ชมฟังดี
เขายังเป็นโสดก็ยังจะต้องหาคู่ชีวิตมาอยู่ด้วยกัน
ดูแลกันยามแก่เท่าไม่ต้องหาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวออกข่าวไปเดี๋ยวจะมีคนมาหาเขา เดี๋ยวมา
แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะยังคงยึดอาชีพขายลอตเตอรี่ต่อไปค่ะ
ฝากด้วยนะดูผู้หญิงที่เข้ามาให้ดีนะ
ว่าเขาหวังแค่เงินคุณหรือเปล่าหรือเขารักคุณจริงนะ

ใช่ เออ สิบสองล้านใครก็อยากจะเป็นแฟนด้วย

นายสมนึกทิมจรอายุสี่สิบเก้าปีค่ะ

ทำหน้าที่พลขับให้กับนายอำเภอพิชัย
ถูกรางวัลเหมือนกันเป็นรางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านบาทค่ะ

เขาบอกนะว่าเขาตามเลขศูนย์ห้าห้ามานานแล้ว

มันตรงกับเลขทะเบียนรถประจำตำแหน่งของนายอำเภอพิชัย

ซึ่งเงินรางวัลที่ได้เขาบอกว่าจะแบ่งไปทำบุญตามวัดต่าง
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกสองคนด้วย
แต่ที่สำคัญก็คือว่าจะขออนุญาตในอำเภอนะ
เอารถประจำตำแหน่งคันนี้ที่ใช้งานมานานกว่าสิบปีเนี่ย
คือมันมีรอยบุบแล้วไงขอเอาไปให้ช่างซ่อมและพ่นสีใหม่ให้สวยงามได้ไหม
ค่ะแล้วก็บอกด้วยว่าถึงแม้จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ก็ขอทำหน้าที่เป็นพลขับรับใช้นายต่อไป อะไปดูต่อเลยนะคะ
คุณผู้ชมหน้าตาหนุ่มดวงเฮงถูกรางวัลที่หนึ่ง
ผู้ชายคนนี้ก็คือคุณประวิทย์อินแม่มอกนะคะ
คุณประวิทย์บอกว่าซื้อลอตเตอรี่มาจากกาดหลวง
พอประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็รีบเลยนะ
รีบหยิบขึ้นมาตรวจโอ้โหปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
รีบเดินทางไปที่โรงพักไปลงบันทึกประจำวัน
เพราะว่ากลัวสลากินแบ่งรัฐบาลหล่นหาย
เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแต่ว่าคุณประวิทย์บอกว่า
ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็จะเอาเงินที่ได้หกล้านบาทเนี่ย
ไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันส่วนเลขนำโชคเลขท้ายสองตัว
คุณผู้ชมดูนะคะซูมเลย
รถประจำตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เข้าไปแล้วนะคะยืนยันว่าเป็นรถของพลเอกประยุทธ์จริง
เป็นรถประจำตำแหน่งที่ท่านใช้เป็นประจำ
แล้วก็รถคันนี้กันกระสุนด้วยนะคะ
เนี่ยนอกจากจะเป็นเลขรถของท่านแล้ว
ยังเป็นเลขเลขลำดับนายกรัฐมนตรี

ทีนี้หลายคนก็ไปซื้อนะสองเก้าก็ถูกไปตามกัน
หลายคนก็เลยบอกว่าเนี่ยเห็นไหม
นายกรัฐมนตรีให้โชคก็ดีใจด้วยนะคะ
สำหรับเศรษฐีใหม่ป้ายแดง
นายกคืนกำไรให้กับสังคม

จะบอกว่าอ่านข่าวเมื่อสักครู่นี้แล้ว

งวดหน้านะฟังไว้เลยนะ
ไปซื้อแผงที่เขาเหลือใบสุดท้าย

แต่แต่แม่ค้าขายข้าวแกงเขาบอกว่า

เพราะสักวันหนึ่งมันจะวนกลับมาเลขนั้นแหละ

หมดไปเท่าไหร่เอาคุณผู้ชม ไปเท่าไหร่